ดูเรื่องของกองสลากที่ต้องมานั่ง ล้อมวงกันใหม่

เรื่องของสลากนักสัตว์จะยังไงกันต่อ

ซึ่งเรื่องนี้หัวหน้าคณะทำงานศึกษาการออกผลิตภัณฑ์สลากรูปแบบใหม่
นายธนวัฒน์พลวิชัยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อผู้สื่อข่าวเหมือนกัน
บอกว่าเรื่องนี้ต้องมีการทบทวนกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถึงความคืบหน้าการออกผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างโครงการสลากภาพ สิบสอง นักศัตริย์

จุดประสงค์สำคัญไปแก้สลากเกินราคาซะนะครับ
ในเมื่อขายสลากใบกันโอ้โหแพงกันเหลือเกิน
พยายามแก้ปัญหาทุกวิถีทางแล้ว
ก็ออกเป็นสลากออนไลน์สลาก สิบสอง นักศัตริย์ให้เลยละกันนะครับ
ขณะนี้กลับมาทบทวนกันว่าจะเดินหน้าอย่างไรต่อไป
หลังจากหลายฝ่ายออกมาทักท้วงนะครับ
ล่าสุดเริ่มมีกระแสจากสังคมส่วนหนึ่ง
ขอให้เอาตัวเลขหกหลักจากสลากใบ
มาทำเป็นออนไลน์ทดแทนสลากภาพ สิบสอง นักศัตริย์
โดยทั้งหมดนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการศึกษาเป็นการภายในอยู่
เราก็คิดไม่ออกนะคิดไม่ทันนะ

ฟังเสียงของหัวหน้าคณะทำงานศึกษากันนะครับ

เป็นไปได้ทั้งเป็นไปได้กับเป็นไปไม่ได้

ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่สังคมส่วนหนึ่งบอกว่าเรามอมเมาสังคม

เราจะตอบสังคมยังไงดี

นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าขั้นตอนนี้ก็กลับมาศึกษารายละเอียดให้ลึกซึ้งมากขึ้น
เพื่อจะบอกสังคมใหม่ว่าถ้าเราจะทำเรามีข้อมูลใหม่ให้สังคมรับรู้ยังไง

หรือถ้าเราไม่ทำเราก็จะออกผลิตภัณฑ์ใหม่อื่นไหม

คือเอาสลากใบหก หก หกหลักเนี่ยเข้ามาทำเป็นออนไลน์

ดังนั้นในกระบวนการนี้เป็นกระบวนการทบทวนการศึกษา
ดังนั้นพูดยากครับว่าจะสิบสองนักษัตริย์กลับมาไหม
แล้วจะกลับมาได้เมื่อไหร่ อันนี้ยังพูดยากอยู่
ส่วนในฐานะประชาชนคนซื้อก็บอกสลากนักสัตว์มันยากหรือเปล่า

หรือว่าจะเอาเลขหกหลักมาเป็นออนไลน์จะทำวิธีไหนนะครับ
หัวหน้าคณะทำงานศึกษาการออกผลิตภัณฑ์สลากรูปแบบใหม่ยอมรับ
ว่าการแก้ไขปัญหาการขายสลากเกินราคาตอนนี้ทำได้ยาก
เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นมาจากอะไรรู้ไหมครับ

เนี่ยนะฮะ นี่ไงเลขดังระดับจักรวาลเนี่ยงวดเนี้ยสองสองเนี่ยชุดละ สี่พันห้า
ก็ไปขายใกล้กองสลากเลยเย้ยกองสลากเลยนะครับ
ก็คุณธนวัฒน์ก็บอกว่าเพราะกิเลสมนุษย์
คนขายก็อยากจะได้กำไรมากโอ้โหก็โกงราคากันสักขนาดนี้
ส่วนคนซื้อก็อยากจะถูกรางวัลจำนวนสูง
เมื่อมีเลขเด่นเลขดังขึ้นมาวิธีการเช่นนี้ก็เกิดขึ้น
มันเป็นวัฒจักรของการขายราคาแพงเนี่ยนะฮะ
รู้ทั้งรู้ว่าผิดกฎหมายแต่ก็ยังทำกันอยู่นะครับ

ทำให้ผู้ค้าสามารถค้นหารับซื้อสลาก
เพื่อเอามารวมชุดขายกันได้ง่ายขึ้น
จริงตามหลักการตามกฎหมายเขาห้ามรวมชุดขายนะครับ
ยกเว้นที่กองสลากให้รวมชุดน้อยเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าทีนี้โอ้โหพ่อค้าแม่ค้าไปหยิบจับมารวมชุดเป็น

ใบกี่ใบก็ว่ากันไปแต่ราคามันก็สูงขึ้นอีกนะครับ
ก็ถ้าสำนักงานพบจะตัดสิทธิ์นะสำหรับผู้ค้าเนี่ย

แต่ก็ยืนยันว่าแนวทางการออกผลิตภัณฑ์ใหม่
จะต้องไม่กระทบกับผู้ค้าปลีกสลากกลุ่มเดิม
รวมทั้งไม่ทำให้เกิดการมอมเมาประชาชนเพิ่มขึ้น

มีรายงานว่าในการประชุมคณะกรรมการสลาก
ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ปลายเดือนนี้
จะมีการหาบรือแล้วก็ทบทวนแนวการออกผลิตภัณฑ์ใหม่อีกครั้ง
ว่าจะเดินหน้าโครงการสลากภาพสิบสองนักศัตริย์ต่อไป
หรือตามที่มีคนแนะนำว่าให้ปรับแผนนำเลขหกหลักของสลากใบ
มาทำเป็นออนไลน์ทดแทนต่อไปนะครับ
แต่ประเด็นที่ต้องยอมรับแล้วก็รับฟังกัน
ก็คือเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ว่า

ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องสลากเกินราคา

บอกว่าเนี่ยแถวรังสิตอยากให้มาตรวจสอบหน่อย

แต่พอสำนักงานสลากเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

แจ้งยังไงดีเอาแจ้งกันเข้าไปอีกค่ะคุณผู้ชมค่ะ